ต่อกันที่ข่าวฟินกันบ้างดีกว่านะคะ
กับพระเอกแล้วก็นางเอกอย่างคุณโบเมลดา

คือก่อนหน้านี้เขาก็เมาส์กันว่าสองคนนี้ความสัมพันธ์มันยังไง
คือดิฉันยังลุ้นเลยคู่นี้เขาน่ารักไง

เหมือนจะจีบกันหรือเปล่าอะไรยังไงนะ
ซึ่งสองคนนี้ล่าสุดนะชวนกันมาวิ่งงานนะคะ
ท่ามกลางสวนดอกไม้สวยที่เพลาเพลินจังหวัดบุรีรำค่ะ

แต่ความน่ารักของทั้งคู่ที่คอยดูแลกันนะมันช่างหวานหยดย้อยซะเหลือเกิน
อันนี้พี่แจ๊กกะรีนคอนเฟิร์มเองเลยนะคะ
โดยเฉพาะหนุ่มมิกค่ะที่ดูแลน้องโบเนี่ย
ตอนข้อเท้าพลิกนะแหมพลิกถูกวันมาพลิกวันนี้ด้วยนะคะ
จนต้องจับมาเคลียร์ว่าตกลงเนี่ยจีบไม่จีบ คุยไม่คุยนะอะมาฟังกันค่ะ

ก็แบบที่โป๊บอกแหละครับเราก็เป็นพี่น้องกันครับผม
แต่ว่าก็สนิทกันมากขึ้นนะครับผม

ดื้อต้องคอยแบบคอยตาม บางทีแบบ หลังแหวนบ้างอะไรบ้าง

สรุปก็คือคุยแต่ไม่ใช่คำว่าจีบ

ด้วยแบบตอนนี้เวลาก็แบบไม่ค่อยได้เจอกันด้วยทำงานเยอะมาก

ค่ะเพราะว่าเป็นการทำงานที่ง่ายมากกับพี่มิ๊ก
เออโบก็ไม่เจ้าชู้เหมือนกันโบรักเดียวใจเดียว

พี่ค่ะก็ต้องให้ผู้ชายเป็นฝ่ายพูดสิคะ

งานเยอะกันทั้งคู่แต่คุยกันมากขึ้น

เออนี่น่าคิดนะ